โชคฮะแกนะครับมีแขนแค่ข้างเดียวนะคุณผู้ชม
แต่ลุงแกก็สู้ทำมาหากินขายหมูปิ้งขายไก่ปิ้ง
เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองเรื่องราวของคุณลุงเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
ไอ้แขนด้วนไอ้แขนด้วนผมก็รับสภาพตัวเองคือยอมรับสภาพตัวเอง

ทางก่อสร้างเสร็จก็พี่ชายทำงานอยู่สมุทรปราการ
เขาอยากให้ลุงกับครอบครัวลุงน่ะพอมีอยู่มีกินเมื่อก่อนลุงลำบาก
เคยอยู่สลามมาก่อนนะเขาก็พาไปอยู่สมุทรปราการ

บวชพี่ชายเสร็จก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม

คุณลุงจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ไหมครับ
เหตุการณ์วันนั้นก็ลุงทำงานอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ว่าเครื่องจากโรงงานมันเสีย
ลุงเลยเอามือไปจับจับด้วยความสนด้วยแหละ

มาจากเหตุการณ์นั้นนะตัวเบาวิวเลย แขนขาดครับตื่นมาแขนขาด พอตื่นมาแล้วเราเห็นว่า คุณลุงเคยไปสมัครงานที่อื่นไปอะไร เคยสมัครงานแต่ว่าเขาไม่รับเพราะว่า
มีมือเดียวไม่รู้จะทำไงเขาก็เลยบอกว่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามีมือเดียวมันจะทำอะไรได้เขาก็เลยไม่
รับ ท้อเลยอย่าเครียดเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหจังว่านะแล้วก็ยอมรับสภาพตัวเองว่ามีมือเดียวทำงานไม่ได้อีกอย่างความ ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดูไม่มี เราโดนคนรอบข้างดูถูกยังไงบ้างครับ ดูถูกสมมุติว่าเด็กก็
คนแขนด้วนคนแขนขาดไม่ถือเด็กนะ
แต่ว่าผู้ใหญ่ผมก็เคืองหน่อยแหละ

ผมก็รับสภาพตัวเองคือยอมรับสภาพตัวเอง
เราเคยคิดว่าจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้

แต่คิดไปคิดมาโอ้โหแม่กว่าจะเลี้ยงเรามา

แล้วก็มองดูคนที่ไม่มีมือไม่มีแขนใช่ไหมครับ

เขายังสู้ชีวิตเอ๊ะแต่เรานี่เดินเดินได้
อย่างน้อยมีมือหนึ่งก็ยังทำงานได้

ตอนที่เจอกับคุณลุงครั้งแรกนี้

สงสารแต่เขาก็เป็นคนขยัน
เห็นเขาขยันแล้วก็ทำงานเก่ง
เขาก็ขยันเขาก็ขยันเออเขาก็บอกว่า

รักไปแล้วล่ะ คุณลุงเขาอะเขาเคยมาบ่น

เดี๋ยวไปทำเองบอกเขาเขาก็นอน
พอนอนพักหายเหนื่อยแล้วก็พากันไป

ทำต่อ เรามาเริ่มขายหมูปิ้งได้ยังไง
ตอนแรกก็ขายอยู่กับป้ามั่งขายอยู่กับแม่มั่ง

พอดีแต่งงานเสร็จเขาก็มีแฟนก็เลยมาอยู่กับแฟน
แฟนมาช่วยทำก็เลยขายกันแล้วก็เลี้ยงลูกไป

เชื่อไหมลุงขายของมีแต่เงินลงทุน

ออกไปขายของเชื่อไหมไปตั้งร้านมีแต่ตัวไป

ก็สู้ไม่ถอยท้อแต่ไม่ถอย

ต้องสู้นะพี่ท้อแต่ไม่ถอยสู้ต่อไปเพื่อลูก
แล้วอย่างตอนนี้นี่ที่ร้านนี้นอกจากหมูปิ้งแล้วมีอะไรบ้าง
ตูดไก่ปีกไก่ตับไก่สะโพกหมูกับข้าวเหนียว

ขายเริ่มต้นห้าโมงแต่ส่วนมากจะไปประมาณหกโมง
ลุงขายลุงก็ขายเสร็จลุงก็ไปช่วยลูกขายต่อถึงตี
ขายหมดทุกวันไหม ก็บางวัน
ก็หมดบางวันก็เหลือแต่ว่าส่วนมากก็เหลือน้อย
สู้เพื่อตัวเองแล้วก็ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขที่ว่าไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปให้ใครเดือดร้อนนะ เอาล่ะใครที่สนใจอยากจะไปให้กำลังใจคุณลุงแกหน่อยนะครับค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วหรือว่าจะไปอุดหนุนกันให้ถึงที่เลยนะครับก็ไปกันได้แถวซอยประชาสงเคราะห์สาม
ดินแดงกทมนี่แหละครับคุณลุงเนี่ยจะออกมาขายนะช่วงเย็นๆช่วงเวลาสักห้าโมงถึงหกโมงเย็น
แวะเวียนไปแถวนั้นก็ไปอุดหนุนคุณลุงนำโชคกันได้